คุณบีมพลังใบเนี่ยเป็นหนึ่งในเพื่อนดาราแรกเลยนะ
ที่ออกไปขับเรือแล้วก็ตามหาตอนที่คุณตังโมตกน้ำ

ประเด็นที่คุณบีมไปเผยในรายการรายการหนึ่ง
บอกว่าอันนี้คุณบินไม่ได้เห็นกับตานะ
แต่เป็นการอ้างอิงคำพูดของคุณกระติก

เรื่องการทิ้งขวดวายลงในแม่น้ำในคืนที่เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งมันมีคลิปมีคลิปเหมือนกับโยนอะไรบางอย่าง
โยนของลงในน้ำในคืนวันที่เกิดเหตุ
แล้วก็เลยตั้งข้อสงสัยไงว่าจากคลิปโยนสิ่งของบางอย่าง
ใช่ขวดวายไหมตอนที่เรือแล่นอยู่กลางแม่น้ำภาพนี้เนี่ยนะคะ
แล้วคุณบีมเนี่ยคุณบีมก็เล่าผ่านรายการทีวี
ว่าเรื่องการทิ้งขวดวายลงแม่น้ำน่ะผมไม่ได้เห็นต่อหน้าต่อตาหรอกนะ
แต่ผมเล่าอ้างจากกติก

ผมได้ยินจากปากของกติกคุณบีมบอกแบบนี้
คืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่มาเจอกระติกก่อนเลยนะฮะ
ใช่ บอกแบบนี้บอกว่าได้ทิ้งขวดวายสองขวดลงน้ำเรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนพูดถามว่าพูดช่วงไหน

ทีนี้ในความเห็นของคุณบีมนะ
คุณบีมก็คิดว่าก็เขาคงกลัวเรื่องเมาแล้วขับแหละ
เพราะว่ากติกพูดบอกว่าทุกคนเมา

แล้วก็เหมือนกับก็เลยทิ้งขวดวายเหมือนกับจะเป็นการทำลายหลักฐาน

เอางี้บีมเล่าง่ายแบบนี้
ของปอและโรเบิร์ตมากที่สุดในวันเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ไปเจอไปเจอแก๊งคนเหล่านี้นะครับรวมถึงกระติกด้วย
ก็มีการถามตรงเลยกับกติก
บอกว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลบนเรือหรือเปล่า
กระติกตอบแบบนี้ตอบว่ามีการดื่มบนเรือ
เพราะกลัวเรื่องในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ

บอกว่าโอ้โหยืนยันว่ากระติกเป็นคนพูดแบบนี้จริง
แต่ตอนนั้นคุณบีมหลังจากได้รับข้อมูลตรงนี้แล้ว
ก็ยังไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของขวดวาย

แต่สนใจในการไปค้นหาร่างของคุณแตงโมมากกว่า
คุณบีมก็เลยขอไปโอ้โหขี่เจ็ดสกีลงน้ำเจ้าพระยาอีกครั้งหนึ่ง

ขออภัยเพื่อไปค้นหาร่างของคุณแตงโม
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องที่บอกว่าเรื่องที่ได้ยินเนี่ยนะ
ตัวคุณบีมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ยิงคนเดียว
มีคนอื่นได้ยินด้วยนะภรรยาผมก็ได้ยินเหมือนกัน
ทีนี้ก็ถามไปเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วนอกจากเรื่องขวดวาย

เพราะว่าตอนนั้นที่คุณกติกพูดพูดแค่ว่าขวดวายไม่ได้พูดถึงแก้ว

นี่เอาจริงนะคุณนักข่าวของเราก็อยากไปถามคุณบีมต่อนะ

พยายามติดต่อเหมือนกันติดต่อไปเมื่อเช้า
รู้สึกว่าคุณบีมติดถ่ายละครอยู่
คือคุณบีมให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้เค้นถามอะไรจากกติกมากมาย
เค้นถามเกี่ยวกับเรื่องของกินเหล้าแล้วเมาอะไรหรือเปล่า
นะครับก็ รีบออกไปค้นหาร่างคุณแตงโมนะฮะ